มาอยู่หน้า จอถึงเวลาแล้วนะคะที่เราบอกกันไปตั้งแต่ต้นรายการ ตัวเลขค่ะมาดู กันหน่อยเริ่มต้นว่าที่ไหนมีอะไรกัน บ้าง อืมครับ ตัวเลขเหรอ ไหนฮะ ครับ
เริ่มต้นช่วงนี้จะพาไปชมลีลาของเนี่ยค่ะ เด็กหญิงวัยห้าขวบเจ้าของฉายานาคีน้อย นี่ สมดสมอ
สวยงามทีเดียวโอ้ ยลูกเอ้ยค่ะ
น้องไปรำบวงสวงถวายพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาที่เกาะคำชะโนดครับ
มีดนตรีเดี๋ยวเราทิ้งให้ดูบรรยากาศน้องหน่อยไหม
น้องรำสวยนะ น่ารักนะ เออเอาซาวขึ้นหน่อยอยากฟังเสียงจังเลย
มีซาวคลอกันไปบรรยากาศบริเวณลานบวงสวงเกาะคำชโนธ
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์คึกคักเป็นอย่างมากนะคะ
นักท่องเที่ยวไปไหว้พระขอพรพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาไม่ขาดสาย
และที่สำคัญก็นี่แหละ เด็กน้อยคนนี้ เด็กหญิงปุณธิดาวัยห้าขวบ เจ้าของฉายานาคีน้อยค่ะ
โอ้นาคีน้อย นาคีน้อย มารำบวงสรวงถวายพ่อปู่แม่ย่าเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ลีลาบอกว่าไม่ธรรมดาจริง ไม่ธรรมดาจริง รำสวยนะรำ
ที่มารำแบบนี้หลังจากพ่อจ้ำหรือผู้ที่มีความรู้ด้านพราม
ซึ่งเป็นผู้นำในการประกอบพิธีต่างๆ
ได้ทำพิธีแก้บนให้กับครูคนหนึ่งที่สมหวังตามที่ได้ขอพรเอาไว้ อ๋อ
ครูคนนี้บอกว่าเคยมาบนบานไว้ที่นี่ขอให้ผลงานด้านวิชาการผ่านการพิจารณา
และได้รับการแต่งตั้งเป็นครูชำนาญการพิเศษก็สมดังหวังค่ะ
รู้สึกดีใจมากจึงต้องมาแก้บนรวมทั้งขอโชคลาภต่ออีกด้วย
ส่วนบรรยากาศการส่องเลขเด็ดจากขันน้ำมนต์

เขาบอกว่าเห็นหกตัวเลยเหรอ?
ไม่ธรรมดาไม่ได้มาเล่น
หกหลักเลยคุณผู้ชมดูกันเอาเองค่ะ

ดวงใครคุณผู้ชมดูแล้วก็ไปพิจารณากันเอา
ดิฉันไม่เห็นอะไรเลยคุณเอาจริง
ต้องเห็นแล้วล่ะเนี่ยมันชัดขนาดนี้

เหมือนผมเลยผมก็ฝันเห็นหกตัวเหมือนกัน

สารเจ้าเนี่ยเขาก็อยู่ของเขาดีนะ

เป็นสารต้นงิ้วคู่

โค้งนี้มันอยู่ที่ถนนสายอูทอง

อ่างทองมีคนร้ายไปรอบจุดไฟเผานะทำให้เพลิงสังกษีที่เอาไว้
แขวนเสื้อผ้าเด็กที่ชาวบ้านไปถวายเนี่ยเสียหายไป ตัวศาลทำจากปูน
ก็เสียหายบางส่วนตรวจที่บริเวณรอบศาลต้นงิ้วคู่
พบเส้นลวดคล้ายกับยางรถยนต์ที่ไฟไหม้แล้วตกอยู่นะฮะ
สอบถามชาวบ้านเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ยังไม่มีสารมาตั้งอยู่หรอกนะ
แต่ว่ามีต้นงิ้วอยู่เป็นต้นงิ้วคู่สองต้นแล้วก็
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยจนมีคนเนี่ยคิดว่าเป็นอาถรรพ์
เห็นต้นงิ้วคู่แล้วเห็นเด็กผู้ชายเล็กเนี่ยยืนอยู่ถอดเสื้อ
ขี่จักรยานยนต์แซงไปแล้วหายไปในความมืด นะฮะ
สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านคนที่เจอเหตุการณ์
เจอแบบนี้บ่อยมากต่อมามีชาวบ้านก็เอาสารไปตั้งไว้แล้วกัน
แล้วก็แก้บนก็เอาสารไปตั้งทำให้ชาวบ้านในอ่างทอง

เดินทางไปขอเลขเด็ดจากต้นงิ้วคู่แล้วก็นำชุดเด็กไปถวาย
หายไปตรงนี้นะก็คนก็เลยปากต่อปากก็ไป ค่ะ
ส่วนสารที่ถูกไฟไหม้เชื่อว่าเป็นฝีมือของคนที่ไปขอแล้วไม่ถูก

เหมือนที่ชาวบ้านว่าเขาก็ไม่ได้มาทำอะไรเราอะเนาะเออเขาก็อยู่ของเขา

ตอนนี้ตำรวจก็เลยเดี๋ยวหาพยานหลักฐานก่อนแล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบ

ปากคำต่างเพื่อเอาคนร้ายมาดำเนินคดีนะครับ